กลับมาในช่วงนี้ก็ต้องย้ำเตือนนะคะถึงเคยเตือนแล้วก็ต้องเตือนอีกค่ะ
โอ้โห วันนี้ผมยังโดนเลย นะคะ
ก็โทรมาหาคุณนัทพงศ์เหมือนกันนะคะ ครับ
ให้เราต้องจ่ายเงินนู่นนี่เพื่อที่จะไปตรวจสอบว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า
เดิมแบบนี้ค่ะแต่ก็ยังมีคนตกเป็นเหยื่อนะคะ
แล้วก็หลอกเงินคณะหมอลำชื่อดัง หลอกไปกว่าสองล้านบาทค่ะ
นางสาวอนงนุษย์นามวงศาเป็นภรรยาของนายยมนินนามวงศาหรือหนุ่มโจนะคะ
ก่อตั้งวงดนตรีหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
วันนี้ไปแจ้งความเลยค่ะที่สพโกสุมพิสัย
มาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมฟังเอาไว้เลยนะคะมุกนี้นะคะ
มีพัสดุเตรียมส่งไปจีนแต่ถูกตีกลับ
ก็โอนสายไปที่สพที่เกิดเหตุซึ่งปลายสายแจ้งมาบอกว่า
เธอเนี่ยผัวพันกับคดีฟอกเงินเป็นคดีใหญ่เธอก็ปฏิเสธ
ก็พูดโน้มน้าวให้เธอเชื่อส่งรูปภาพมาให้ดู
แล้วคนที่อ้างตัวเป็นตำรวจก็แจ้งว่านี่เป็นคดีลับ
ต้องลบภาพที่ส่งไปให้ดูทันที
สุดท้ายนะคะก็หลอกให้เธอโอนเงินเข้าไปในบัญชีกลาง
บอกว่าให้มาตรวจสอบว่าเงินที่ได้มาบริสุทธิ์หรือเปล่า
ตรวจสอบแล้วถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเดี๋ยวจะโอนกลับมาให้ภายในสองชั่วโมง
เนี่ยค่ะด้วยวาธศิลป์หรือเหตุการณ์อะไรต่างที่ทำให้ดูน่าเชื่อถือ
สุดท้ายเนี่ยเธอโอนไปให้หกครั้งด้วยกันนะคะ
บอกว่าโอนไปตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามโมงกว่า
โอนไปหกครั้งนะคะหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่แสนสองแสน
โอนไปนะคะเป็นธนาคารทหารไทยธนชาติชื่อบัญชีนางสาวสุภาวันหงษา
ส่วนครั้งที่ห้าโอนไปหนึ่งแสนที่ธนาคารกสิกรไทย
ชื่อบัญชีนายนัทธพลพุทธศาสตร์แสงแล้วก็ครั้งที่หก
โอนไป ห้าหมื่น บาทที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีนางสาวพรรัตน์วงละคร
รวมทั้งหมดแล้วสองล้านกว่าบาท คุณผู้ชม โอนเงินเสร็จแล้วเนี่ยพอโอนเสร็จเรียบร้อยนะ อื้อฮือ
จู่เธอบอกว่าตัดสายไปดื้อเลย ก็สูญเงินไปกว่า สองล้านแปดหมื่นแปดพัน บาท
แล้วติดต่อไม่ได้อีกเลยถูกบล็อกเบอร์ด้วยค่ะ
พอถึงอย่างนี้ถึงได้รู้ว่าโดนให้เข้าให้แล้วนะคะเชื่อว่าถูกหลอกแน่นอน
ก็เนี่ยค่ะก็เลยมาพบพนักงานสอบสวนลงบันทึกประจำวันเอาไว้แจ้งความให้ดำเนินคดี
แล้วอยากจะให้เรื่องนี้เตือนภัยไปยังคนอื่น
แก๊งคอร์เซนเตอร์จะมาในรูปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้คิดอะไรแบบอะไรเยอะมาก
ที่แค่แบบยืนยันตัวตนว่าฉันไม่ได้ผัวพันกับสิ่งพวกนี้นะอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ถามว่าเออมีทำธุรกรรมทำแบงค์อะไรไหม
มี ให้ ทำอะไรไหมเกี่ยวกับราชการพวกนี้หนูก็มี
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะในแบงค์นี่คือต้องยังต้องเช็ค ว่า
มีการแบบโอนเงินหรือว่าอะไรกับนายสมศักดิ์ไหมอะไรเงี้ยเราก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจค่ะก็แบบเออมีแบงค์กี่แบงค์กี่แบงค์อะไรหนูก็บอกเขาไป อะยังมี
คนตกเป็นเหยื่อนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวิธีการ
ของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เราก็ยังต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องรู้ให้ทันนะคะครับ